ดูเรื่องนี้หน่อยค่ะคุณผู้ชมโอ้โหก็เป็นข่าวโหดเป็นข่าวใหญ่นะคะ
เนี่ยลวงเซลล์ฆ่า แล้วจับสาวที่เป็นเซลล์เนี่ยนะ ครับ
คือเขาหลอกทำทีแหละจะโอนรถจะซื้อรถเลยจะจองรถเลย
สุดท้ายลวงเขาไปฆ่าเอาเคเบิ้ลไทยมัดมือมัดคอ
แล้วก็ข่มขืนหมกศพอยู่ที่โรงแรม
เรื่องนี้โหดมากจริงค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าดูสิ
จากตอนแรกนะนะที่เป็นข่าวว่าเซลล์สาวคนนี้ที่หายตัวไปเนี่ย
นางสาวเด่นนภาคุณยศยิ่งหรือว่าคุณอ้อมอายุสามสิบห้าปีเนี่ยนะ
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ช่วงบ่ายสาม
เนี่ยค่ะเป็นภาพเขาเรียกว่าเป็นภาพสุดท้ายที่
คุณอ้อมเนี่ยนั่งอยู่กับผู้ชายคนนี้ลูกศรสีแดงเนี่ยนะคะ
อยู่ในร้านกาแฟที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่
คือนั่งคุยอยู่ประมาณถ้าดูเวลาจากกล้องวงจรปิดนะ
ทั้งคู่เนี่ยคุยกันอยู่สิบสี่นาทีแล้วเดินออกจากร้านกาแฟ
ไปขึ้นรถกระบะสีขาวเป็นกระบะตู้ทึบ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยไม่มีใครเจอคุณอ้อมอีกเลย
ทีนี้หลังจากเกิดเรื่องเนี่ยนะทางฝั่งสามีของคุณอ้อม
กับญาติญาติแล้วก็เพื่อนตามหา
ไปแจ้งความกับตำรวจที่สพสันทราย
จนไปเจอว่าเอ๊ะ ผู้ต้องสงสัยเนี่ย
พาอ้อมออกจากร้านกาแฟแล้วใช้เส้นทางสันผีเสื้อดอยสะเก็ด
สุดอยู่ที่บ้านเช่าที่ตำบลแม่แฝกอำเภอสรรกำแพง
หลังจากนั้นเนี่ยนะตำรวจก็เข้าไปตรวจค้นค่ะที่บ้านหลังนี้
แล้วก็มีชาวบ้านเนี่ยเห็นผู้ชายต้องสงสัยคนนึงนะ
นอนซ่อนตัวอยู่ในคูน้ำหลังห้องพัก
พอตำรวจพยายามจะคุมตัวเนี่ยตรงจุดตรงนี้ค่ะ
แต่ว่าผู้ชายต้องสงสัยคนนั้นหนีหนีไปได้
แล้วหลังจากนั้นตำรวจก็ใช้เวลาค่ะ
อันนี้ก็ต้องบอกเลยนะว่าตำรวจน่ะ ทำแบบเต็มที่
เพราะว่าเขาแจ้งความวันเสาร์ตอนหกโมงเย็น
แล้วไปจับกลุ่มตัวได้เนี่ยวันอาทิตย์ตอนบ่ายสามโมงครึ่ง
คือรู้เลยว่าคนร้ายเนี่ยคือนายนัทพลผันพดุงทรัพย์อายุสี่สิบปีค่ะ
ไปจับนายนัทพลได้แถวแถวย่านประตูท่าแพ
เพราะว่าเอามอเตอร์ไซค์ไปจอดซ่อนไว้ที่สรรเจ้า
ทีนี้ตำรวจก็เลยคุมตัวนายนัทพลมาสอบสวน
เบื้องต้นเนี่ยเขาก็รับสารภาพนี่ค่ะ
ตอนที่ตำรวจไปจับกลุ่มได้เสื้อแดงคนเมื่อกี้นะนะ
เขาบอกว่าเขาได้ฆ่าคุณอ้อมจริง
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็พาตำรวจไปชี้ดูเลย
จุดที่ซ่อนศพของคุณอ้อมอยู่ไหน

อยู่ในโรงแรมแห่งหนึ่งที่พื้นที่สพแม่ปิงค่ะ
แล้วพอเข้าไปตรวจสอบในห้องพักสีเขียวห้องนี้เนี่ย
เจอศพอยู่ในห้องน้ำ

โดนพันธนาการคือโดนเชือกกับผูกตรงคอ

โดนเคเบิ้ลไทยรัดด้านหลังนะ

ระหว่างที่ตำรวจตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุ
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูค่ะจังหวะนี้
จะให้ฟังเสียงไปด้วยนะเนี่ยแบบปล่อยเสียงมาด้วยเลย
คือญาติของอ้อมสังเกตการณ์อยู่ตลอดเวลา
แล้วบางคนแบบกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่จริง
บางคนแบบโมโหมากนะตะโกนแบบตะโกนแล้วก็สาบแช่งอะ

เนี่ยแล้วจังหวะนี้ค่ะคือทุกคนแบบตะโกนอะ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยประหารชีวิตประหารชีวิตเนี่ย

อารมณ์ของญาติเขาไม่พอใจมากอะค่ะ
ตำรวจเนี่ยนะก็ต้องวางกำลังโดยรอบ
แล้วก็พาตัวนายนัทพลผู้ก่อเหตุขึ้นรถแล้วก็ออกจากพื้นที่เลย

อย่างที่คุณผู้ชมเห็นตำรวจพยายามสกัดเอาไว้นะ
จากการสอบสวนเนี่ยตัวนายนัทพลเขาบอกว่าเขาพาอ้อมเนี่ยขึ้นรถตู้ทึบกระบะตู้ทึบเนี่ยนะ
ออกอุบายไงว่าจะจองรถวันนั้นแต่ว่าไม่มีเงินสด
เสร็จแล้วพาคุณอ้อมไปที่โรงแรมในพื้นที่สันทรายแล้วก็จะข่มขืน
แต่ฝ่ายหญิงไม่ยอมไงเขาก็เลยลงมือฆ่า
หลังจากนั้นเนี่ยนะก็อุ้มศพขึ้นรถแล้วก็มาที่โรงแรมที่แม่ปิง
อำพลางศพส่วนตัวเองเนี่ยขับรถกระบะตู้ทึบไปจอดทิ้ง
ลานจอดรถวัดหนองบัวพระเจ้าหลวงที่ดอยสะเก็ดแล้วก็หนีไป
ทีนี้ค่ะโทรศัพท์บอกแฟนสาวตัวเองนะให้เอาเก๋งเนี่ยมารับ
แล้วก็ไปเอามอเตอร์ไซค์ฟีโนสีแดงขี่หลบหนี

คุณผู้ชมยังมีการเอามอเตอร์ไซคันนั้นเนี่ย

โรงแรมที่เอาศพทิ้งไว้จะมาดูซิว่าอ้อมตายจริงหรือเปล่า
แล้วก็ติดต่อจ่ายค่าเช่าห้องเพิ่มอีกวันหนึ่ง

ก็ห้องนั้นมีศพอยู่ด้านในใช่ไหม
ยืดเวลาอำพลางศพจะได้หนีได้ไง
แต่ท้ายที่สุดมาโดนตำรวจจับได้ซะก่อน

นี่ก่อเหตุในรอบเดือนนึงเนี่ย
คดีใหญ่นะก่อนหน้านี้เดือนเมษาเนี่ย
มีคดี ในเดือนนี้นั่นแหละใช่ ในเดือนนี้นะ
ก็ไปชำราวสาววัยสิบเก้า แล้วพี่เบิร์ดคิดดูดิได้ประกันตัวระหว่างสอบสวน โอ้โห
พอได้ประกันตัวระหว่างสอบสวน ยี่สิบเก้า เมษามาก่อเหตุ
ข่มขืนและฆ่าแบบนี้อีกอะค่ะ โอ้โหสุดยอดคนจริงเลยนะเนี่ย โอ้โห